ที่ศรีสะเกษนะครับ อากาศร้อนจัดนะครับ ครับ
ก็ชายอายุห้าสิบหกปีนะครับ
ดับคลายร้อนโดยการเปิดรถยนต์
แล้วก็เข้าไปนอนแล้วก็หัวใจวายเฉียบพันธุ์ครับ
ที่ตำรวจสพอุทุมพรพิสัยแพทย์เวร

ตำบลรางแร้งอำเภออุทุมพรวิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ภายในรถกระบะอิซูซูพบศพเป็นชายทราบชื่อต่อมาก็คือ
นายทวีศักดิ์พวงแก้วอายุห้าสิบหกปี
สภาพนอนอยู่บนเบาะนั่งด้านคนขับไม่สวมเสื้อ
กางเกงขายาวลายพลางแถมทหารแบบทหารนะครับ
ทอดลงมาครึ่งเข่าตามแขนมีรอยผูกพอง
ในกระบะหลังรถมีย่าที่เกี่ยวแล้วอยู่เต็มนะครับ
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง
จากการสอบถามนางนิดพวงแก้วภรรยาของผู้ตายให้การว่า
ผู้ตายได้ออกมาจากบ้านตั้งแต่เช้าโดยบอกว่า
จะออกไปหาเกี่ยวย่าให้วัวกิน

แต่ต่อมาในช่วงบ่ายรู้สึกผิดปกติ

จึงพร้อมญาติญาติและเพื่อนบ้านช่วยตามหา
ก่อนจะมีคนมาบอกว่าพบสามีนอนเสียชีวิตอยู่
ภายในรถกลางทุ่งนาครับ
ตำรวจรถตำรวจพบรถเกิดเหตุติดเครื่องยนต์และเปิดแอร์ไว้
ปัดน้ำฝนก็ยังทำงานอยู่

เหยียบดันพื้นดินอยู่ในลักษณะตัวแข็งเกงครับ
เรื่องต้นคาดว่าผู้ตายน่าจะเหนื่อยจากการเกี่ยวย่าและร้อน
เนื่องจากอากาศช่วงกลางวันร้อนจัด
อุณหภูมิสูงถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ก่อนจะเข้าไปนอนพักในรถนะครับ

อาจเกิดหัวใจวายเฉียบพันธุ์ทำให้เสียชีวิต
โดยเจ้าหน้าที่ได้ให้กู้ภัยนำร่างไปตรวจชนะสูตรพลิกศพ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง
เพื่อดำเนินการต่อไปครับ